ก็เป็นเรื่องที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ติดๆกันสองเหตุการณ์ที่ชาวออนไลน์แห่วิจารณ์กันค่ะ
ว่าพฤติกรรมนี้เนี่ยอาจจะทำให้สังคมมองภาพลักษณ์ในการดูแลรักษาความปลอดภัย และความมั่นคงของตำรวจว่ายังไม่ดีพอค่ะ
คำสั่งให้ทุก กอง บังคับการในนครบาลเ พิ่ มความเข้มข้นในการดูแล ปฏิบัติแล้ว ก็กำหนดมาตรการ ในการดูแล สถานที่สำคัญ เพื่อไม่ให้ เกิดเหตุในลักษณะเช่นนี้อีก แล้ว ก็จากการตรวจสอบ คลิปนี้พบ ว่าเป็น เหตุการณ์คลิปเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ซึ่งเจ้าทุกข์ก็ได้เข้ามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน แต่ไม่ไผู้มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงไปถาม ท่านเหล่านั้นดีกว่า นะครับเรื่องไหนที่ผม รับผิดชอบ โดยตรง ถามมาผมตอบได้ เขา ยืนยันว่า ทุกอย่าง ทำอย่างมีเหตุมีผลมีคำ ตอบที่ชัดเจนด้แสดงเจตจำนงดำเนินคดีกับบุคคลใดนะคะ ขณะ ที่เว็บไซต์ของสำนักข่าว Herald Sun ของเมืองเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ ก็ได้รายงานว่าเมื่อผมไม่เคยมีความหนักใจ
วันพุธที่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจของออสเตรเลียได้จับกลุ่มนายจิมเคลย์ฮาร์เปอร์อายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นชายชาวอเมริกันที่อ้างตัวว่าเป็นศิลปินชื่ออีเทอร์ค่ะ หลังจากก่อเหตุพ่นสีขบวนรถไฟในเมลเบิร์น แล้วก็ปล้นชิงโทรศัพท์มือถือในเขตฟิตซ์รอย โดยเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่านายฮาร์เปอร์ถูกตั้งข้อหาหลายกระทง ทั้งพยายามลักทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ เออ มาล้าง ด้วยนะ มาล้างด้วย บอกมาล้างด้วย เออตอนแรก เราก็นึกว่าเป็นศิลปินสรุปเป็นโจรเหรอคะ ค่ะ